ส่วนวันนี้วันทำงานวันแรกของสัปดาห์นี้
เรามาตรวจสอบกันกับเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจ
วันนี้พบกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

แล้วก็คุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงครับ

ก็กลับมาติดตามข่าวสารด้านการลงทุนเช่นเคยนะครับ
เริ่มกันที่ตลาดหุ้นอเมริกาครับพี่นิด
เมื่อวันเสาร์ก็ปรากฏว่าชัตดาวน์ไปแล้วเรียบร้อย

ใช่โอ้โหแต่ก่อนนะ
เวลาบอกว่าจะต้องปิดนะ
งบประมาณไม่พอเนี่ยโอ้โหจำได้ว่า
ในอดีตนี่ตลาดหุ้นสะเทือนนะ
ผมไปดูตัวเลขเมื่อปีเคยมีการชัตดาวน์ไปแล้วครั้งหนึ่ง
สมัยโอบามานะครับเมื่อปี ห้าหก นะครับ
อันนั้นเนี่ยชัตดาวน์ไปทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะครับ
แต่ว่าก่อนชัตดาวน์เนี่ยตลาดหุ้นก็ปรับ
ครับ ใช่ ดาวโจนส์ลบมา ห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าคือมันเป็นเรื่องที่
ไม่เกิดนานมาก นะครับแต่พอมารอบนี้เนี่ยอืม
เมื่อวันศุกร์ครับตลาดหุ้นดาวโจนส์ในบวกไป ศูนย์จุดสอง

สงสัยสงสัยตอนนี้คนอเมริกันสนใจคุณทรัมป์มากกว่า

เพราะว่าประเด็นหลักที่ทำให้ไม่ผ่านรอบนี้นะครับ
ก็เนื่องจากเขาบอกว่าทางสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย
ที่จะเอาเงินไปสร้างกำแพงตรงพรมแดนเม็กซิโก ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกเรื่องก็เป็นเรื่องของการกฎหมายเรื่องการผู้อพยพเข้าเมืองนะครับอัน นี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้ นะฮะ อืม อืม ใช่ ใช่
จริงๆแล้วในส่วนของแนวชายแดนเนี่ย ระหว่างอเมริกันอเมริกากับเม็กซิโกเนี่ย ครับ ครับ
ก็ดูเหมือนจะมีกำแพงลวดหนามอยู่แล้ว
เคยมีกำแพงลวดหนามอยู่แล้วมีมานาน
มีกล้องนะ โอ้จับเรียกว่าติดตามตลอดแนวชายแดน ครับ
แล้วยังมีเฮลิคอปเตอร์บินตรวจ

ยังไม่พอคุณทรัมป์บอกว่าต้องสร้างกำแพง

แล้วจะวางบิลแล้วจะได้เงินไหมเนี่ย
เพราะว่าตามที่เขาหาเสียงก็คือเขาจะให้เม็กซิโกเป็นคนจ่าย

แต่ว่าตอน นี้เนี่ยต้องมาตกลงกันก่อนฮะ นั่นน่ะสิใช่
แล้วก็ตอนนี้นะครับทางหลายฝ่ายก็คาดว่า
ก็คงจะมาสรุปกันอีกทีนึงว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
อันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วนะฮะ
หมายถึงว่างบประมาณของปีถัดไปไม่ผ่าน
ใช่ พอไม่ผ่านปุ๊บบรรดาข้าราชการต่างๆ
ว่าการอำเภอเขาก็จะไม่มาทำงานกันแล้ว
บ้านเรานี่รัฐบาลเนี่ยค้างได้ ถือว่ามีเครดิต เออตกเบิกนะครับเดี๋ยวรัฐ อ่า ตกเบิก
บาลจ่ายทีหลัง ใช่ โอ้แต่อเมริกาไม่น่าหยุดเลยนะ นะครับแต่ว่าทั้งนี้

ตลาดหุ้นอเมริกานะครับต้องลองดูว่าเปิดมาจะเป็นยังไง
แต่ในส่วนของบ้านเราครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ยังบวกได้อยู่นะฮะบวกประมาณสองจุดมาปิด
ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ จุดนะครับ
ปริมาณการซื้อขายก็ยังค่อนข้างเยอะครับประมาณเกือบเกือบแปดหมื่นล้านนะครับ
แต่พอมาดูปริมาณการซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนครับพี่นิด ครับ
แหมคนที่ขายหนักกลายเป็นคนที่ซื้อมาตลอดฮะ อื

ก็ต้องขายทำกำไรกันบ้างสิ

ขายไป สี่พันห้าร้อย ล้าน โอ้โห อันนี้กังวลประเด็นอะไรอยู่ไม่ทราบครับพี่นิด
ธนาคารพาณิชย์เนี่ยเรียกว่าประกาศมาเรื่อย ครับ
ตัวเลขธนาคารไทยพาณิชย์รู้สึกก็ต่ำกว่าคาด
โอ้ทำไมต่ำกว่าคาดบ่อย
อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งนะ ที่ทำ เออ
ให้กองทุนรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเลข ที่นักวิเคราะห์ ประเมินไว้สำหรับปีนี้ครับ
ที่ว่ากำไรของธนาคารพาณิชย์โดยส่วนใหญ่จะโตประมาณ สิบถึง

ใช่นะครับแล้วก็เผอิญว่าในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมา
เนี่ยไตรมาสสุดท้ายเนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์
หุ้นธนาคารพาณิชย์ใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็ลอยขึ้นมาแล้ว นะครับอืม

ครับ ผมว่านี่ไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้หลายวันมานี้ตลอด

เราเห็นหุ้น ไทยมาอยู่ระดับสัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ โดยประมาณเนี่ย พักใหญ่ละ ครับ อืมโอ

แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยเริ่มเห็นมีแรงขายออกมาในหุ้นธนาคาร หลายๆตัวนะครับอืม
มาประกอบกับเห็นปริมาณการขายสุทธิเป็นของนักทุนสถาบันด้วย
มันก็น่าคิดนะว่าเขาขายแบงค์หรือเปล่า
เขาน่าจะขายแบงค์หรือเปล่านะครับ ก็ นะครับ
จริงๆแล้วแบงค์เนี่ยนักลงทุนเนี่ยโดย ส่วนใหญ่ครับ
ด้วยความที่งบการเงินกำไรกำไรของแบงก์
ประกาศออกมาเป็นกลุ่มแรกเสมอ
ว่าเอ๊ะผลประกอบการแบงก์เนี่ย
โดยปกติมันเป็นกระจกสะท้อนเศรษฐกิจ ณณเวลานั้น ฉะนั้น ครับ ครับ

มันยังไม่ค่อยดูสดใสเท่าไหร่ เนี่ยอืม
มันก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มระมัดระวัง
ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเลขผลประกอบการที่ออกมาของปีที่แล้วนะ
ปี หกสิบ เนี่ยหลายแบงค์ที่ปรับลดลงมาเนี่ย

ใช่แน่นอนนะครับไม่มีอะไรที่จะทำให้กำไรของแบงค์ลงได้
นอกเหนือจากการตั้งสำรอง การตั้งสำรอง
ซึ่งปีที่แล้วก็โอ้โหมีตัวใหญ่ๆที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
อย่างอีกตัวหนึ่งที่ยังกำลังจะประกาศผลประกอบการวันนี้
ใช่ครับ ใช่ก็อาจจะลบพอสมควรเหมือนกันปีของปีที่แล้ว
ใช่ครับ เพราะว่าต้องบอกว่าเวลาเศรษฐกิจมันดี หรือไม่ดีเนี่ยครับ
มันก็จะมีผลต่อความสามารถในการชำระ นะครับของลูกหนี้อืม
ซึ่งเราเรียกว่ามันสะท้อนในเรื่องของคุณภาพหนี้แหละ
ถ้าเศรษฐกิจทุกอย่างมันดีทุกอย่างสวย
จ่ายหนี้ การจ่ายหนี้กู้ไปก็ยืมก็จ่ายปกติ
ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเริ่มมีอะไรติดติดขัดขัดเนี่ย ครับ
ลูกหนี้ก็เริ่มจะขอผ่อนผัน อ่า
เพราะฉะนั้นเรื่องของตัวหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ
ผมว่าคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามีประเด็นเรื่องตั้งสำรอง
แต่ปีนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็คาดว่าน่าจะหมดละเรื่องตั้งสำรอง
ปีนี้เรามองหุ้นแบงค์จะเติบโตประมาณเท่าไหร่ครับพี่นิด
ก็นักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ บัวหลวงครับ
เนี่ยเท่าที่ผมลองไปสังเกตนะ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะทำเนี่ยกำไรเนี่ยขยายตัว
ถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ โหถือว่าสูงนะฮะ
ก็ถือว่าสูงครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยครับ
เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยขยายตัวเนี่ยอยู่ในระดับไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์
ฉะนั้นเนี่ยแบงค์เนี่ยกำไรในระดับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าสูงแล้ว

หลักการง่ายคือว่าเวลาเศรษฐกิจประเทศโตเท่าไหร่

สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หลักๆเนี่ยก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องของการตั้งสำรองอืมใช่

ก็โดยปกติก็จะเป็นการตั้งสำรองในระดับปกติ
ตามงบ มาตรฐานบัญชีครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องติดตามสำหรับเรื่องตัวหุ้นกลุ่มแบงค์นะครับ อืม
ผมว่าวันนี้ต้องดูตลาดหุ้นไทยว่า
หลังจากเมื่อวันศุกร์เราเห็นนักทุนสถาบัน
ขายมา สี่พันห้าร้อย ล้าน นะแล้วหุ้นแบงก์ปรับตัวลดลงเนี่ย ครับ
ก็ต้องมาดูว่าวันนี้นักลงทุนรายอื่น
ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติในทุนรายย่อยในประเทศ

จะกลับมาซื้อหรือจะกลับมาขายนะใน แต่ละกลุ่มเออ
โดยเฉพาะยิ่งสถาบันเอ่อนักลงทุนสถาบันต้องดูว่าขายต่อไหม
ฝรั่งเจงจะขายหรือเพราะว่าวันก่อนเราเห็นมีซื้อบ้างเข้ามาแล้ว ใช่

ก็จะมีเรื่องของตลาดหุ้นจีน
ก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวเลขก็ยังเรียกว่าสำรวจแล้วค่อนข้างเข้าท่า ครับอ่า ตัวจีนนะฮะ
ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ในส่วนของจีน ค่อนข้างดีขึ้น ครับ

วันนี้ก็เป็นประเด็นเศรษฐกิจที่ต้องติดตามในช่วงนี้